คู่นะคะมานี่เลยค่ะคู่จิ้นค่ะ
อดีตคู่จิ้นกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสนยุคแล้วก็วิววรรณรสค่ะ
ล่าสุดกับละครเรื่องนะคะคุณชายกบนะคะเป็นละครที่ไปทำที่จีนด้วยนะคะ
ความฟินเนี่ยยกให้ระดับ ห้า ดาวนะคะ แต่ว่าตัวจริงของเขานะคะอย่างที่ทราบกัน
วิววรรณรสตอนนี้นะคะมีแฟนแล้วก็คือหนุ่มเจด
เห็นบอกว่าวาเลนไทยที่ผ่านมานะคะก็จัดของขวัญให้นะคะ
ฝ่ายชายซื้อไอแพดให้ผู้หญิงจะได้ดูซีรีส์เกาหลี
ส่วนผู้หญิงนะคะซื้อนะคะอุปกรณ์เล่นเกมให้คุณเจดด้วย
เจดเป็นคนให้สัมภาษณ์ไปก่อนเราไม่อยากบอกว่า
ได้ของอะไรมาเพราะว่ามันก็รู้สึกว่าเป็นคุณค่าทางใจไป
พวกเราไม่ได้เป็นว่าต้องซื้อของแพง ไอแพดมา
ได้ใช้งานด้วย ใช่ค่ะตอนนี้แต่ตอนนี้น้องยังอยู่ในกล่องหมดเลย
มันก็ติดดูอย่างเงี้ยบอกเขาว่าเอ้ยยังไม่ได้เลยเพราะว่าเธออะ
เพราะว่าเธอไม่ได้ซื้อปากกาให้ไงแล้วก็คีย์บอร์ดอะไรก็พูดไป
เขาบอกว่าโหครบชุดเลยนะ
บชุดเลยนะ หนูเคยซื้อหูฟังให้แล้วที่เกม
พี่แจ๊คไปบ้านนางคือเป็นเหมือนร้านเกมไปแล้วอะ
หนูไม่มีอะไรไอเทมอะไรที่จะซื้อให้หรอกโลกของเขาครบแล้ว
นะคะสรุปแล้วก็คือบ้านเจดตอนนี้นะคะเหมือนแบบอุปกรณ์แบบเล่นกงเล่นเกม
ร้านเกมไปแล้วเนาะแต่ซื้ออุปกรณ์เล่นเกมอะไรแบบนี้ฉันว่าถูกใจผู้ชายนะ
เพราะว่าบางทีหนุ่มติดเกมแล้วถ้าสาวไปห้ามเนี่ยจะยิ่งทำให้ทะเลาะกัน
ซื้อไปเลยชุดใหญ่เอาเล่นไปเลยนะคะ